การทำผ้าเช็ดหน้าจะเริ่มด้วยการตัดผ้าให้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจตุรัส
ซึ่งเป็นรูปทรงที่นิยมทำกัน แล้วนำไปขึงสะดึงเพื่อเขียนลาย
โดยมักปักลายเพียงตำแหน่งเดียวที่มุมใดมุมหนึ่งของผ้า